ไปดูเรื่องอุบัติเหตุกันที่มหาสารคามนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อมีรถเก๋งคันหนึ่ง

ปรากฏว่าเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์
เนี่ยค่ะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพด้วยกัน
และผู้เสียชีวิตคนนี้เขาคืออดีตรองผอ.

นี่เป็นภาพหลังจากเกิดเหตุเมื่อช่วงกลางดึก

ขามุ่งหน้าเข้ามหาสารคาม
ปรากฏว่ามีแท่งแบรีเออร์ปูน
อยู่เกาะกลางถนนนี่แหละนะคะ

ซึ่งเป็นรถเก๋งมิซูบิชิสีขาวทะเบียน
กไก่ชชิงหกเจ็ดสามสามมหาสารคาม
สภาพก็โอ้โหพังยับเยินทั้งคันนะคะ
คนเจ็บเนี่ยเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามช่วยชีวิต
ใช้เครื่องตัดถางไปช่วยงัดเอาคนขับออกมา
แต่สุดท้ายไม่มีชีพจรแล้วนะคะ
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลโกสุมพิสัย

คือนายอาทิตย์สิงห์ชุมวัยสี่สิบปี
เขาเป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
และก็ที่สำคัญเขาเป็นผู้อำนวยการ

อำเภอบรบูจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นจุดนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ
เป็นช่วงทางโค้งเข้าบ้านหัวขัว

แล้วก็ถลายไปชนกับเสาไฟส่องสว่าง

สภาพพังยับเยินแบบนี้สุดท้ายก็เสียชีวิต
และนอกจากนี้ยังมีรายงานจากผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ

มืดมากพี่ก๊อฟไม่มีไฟ
เจ้าหน้าที่คะหน่วยงานคะทางหลวงคะ

เพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงของชาวบ้านที่ขับรถไปมานะคะ

ก็เติมไฟเขาหน่อยละกันนะฮะ